มาติดตามข่าวคราวในวงการบันเทิงกันนะคะ
แต่ว่าเริ่มกันที่เรื่องราวน่ายินดีของไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ
เราก็ได้รับรางวัลที่เป็นการการันตีคุณภาพออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้รับอีกหนึ่งรางวัลด้วยนะคะ

รางวัลคนดีแผ่นดินสยามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โดยมูลนิธิท่านหญิงจันทรจรัสศรียุคลนะคะ
มอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณ

ให้กับรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

หัวหน้าส่วนงานผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

พร้อมทั้งเผยถึงความภาคภูมิใจนะคะ
ว่ารางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคน
มั่นในการนำเสนอข่าวสารอย่างถูกต้องและเป็นกลาง
รวมถึงจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ดี
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ในฐานะที่เป็นสื่อสร้างสรรค์สังคม
เราก็ขอสัญญาค่ะว่าทางทีมงานไทยรัฐนิวส์โชว์นั้น
จะทำหน้าที่สื่อสร้างสรรค์สื่อต้นแบบ
เรายินดีอย่างยิ่งที่จะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชน

เราขอสัญญาว่าเราจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
และแน่นอนว่าจะทำทุกความดีนะคะ
เพื่อเป็นการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมด้านคนบันเทิงอย่างดาราสาวชามโอสถานนโทมัส
และอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีค่ะก็พร้อมใจเข้ารับรางวัล
คนดีแผ่นดินสยามประจำปี สองพัน
สาขาผู้ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมอีกด้วยนะคะ
รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ที่จะทำให้ไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
พัฒนาข่าวสารให้ตรงตามความต้องการ
แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมสื่อสารมวลชนนั่นเอง
แล้วล่ะค่ะก็ตามคำมั่นสัญญา ให้สัญญา